ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนูความรักท่านที่กำลังนึกรักใครอยู่
แต่ยังลังเลขอให้รีบตัดสินใจเสียให้เด็ดขาดในปักนี้
ความรักท่านต้องกล้าได้กล้าเสียก่อนที่จะ gone with the wind
ล่องลอยไปตามสายลมระยะนี้จะมีโอกาสดีที่คู่รัก
ปรึกษาหารือกันถึงเรื่องการสร้างชีวิตคู่
หากเป็นคู่กันแล้วท่านจะทำงานมากจนไม่มีเวลาให้กับคู่ของท่าน
ซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดน้อยใจขัดใจกัน
สุขภาพอุบัติเหตุหรือภัย
จะเกิดจากการดื่มสุราเมรัยขอให้หลีกเลี่ยง
ยิ่งถ้าท่านเป็นสุภาพสตรียิ่งเคราะห์รุนแรงมาก
ส่วนปัญหาสุขภาพมีบ้างในเรื่องหวัดจามไอและอาการเจ็บคอ
ซึ่งไม่รุนแรงกินยาและพักผ่อนให้พอก็จะหายไป
การเงินท่านมีเกณฑ์รายจ่ายเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เป็นรายจ่ายที่สร้างเป็นทรัพย์สินที่มีความมั่นคง
ระหว่างนี้ท่านมีพอที่จะซื้อบ้านซื้อรถเก็บเอาไว้
แม้จะเป็นการซื้อแบบเงินผ่อนท่านก็มีกำลังผ่อนซื้อได้ฐานะการเงินดี
การงานท่านไม่ควรว่ากล่าวตักเตือนใครโดยท่าทางแสดงอารมณ์
หรือโดยแสดงอำนาจ หลีกเลี่ยงการวิจารณ์ผลงาน
หรือการกระทำของใครก็ตามแม้แต่คนกันเอง
ท่านที่คิดว่าจะไม่ถือสาอะไรกับท่าน เพราะจะมีคนเข้าใจคำพูดของท่านผิดได้ง่าย
ระยะนี้ควรสงบปากสงบคำเอาไว้ดีกว่า
เพราะหากพูดมากไปอาจทำให้ท่านเพิ่มศัตรูหรืองานของท่านเสียหายได้
ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์